คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกันหน่อยค่ะ
พูดถึงปัญหาที่จะต้องแก้ไขในกรุงเทพมหานคร
ออกจากรถติดนอกจากน้ำรอการระบายแล้ว

การเรียกรับสวยจากไม่ว่าจะเป็นพวกหาบเร่แผงลอย
ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์นะว่า
เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง

เมื่อตอนต้นรายการเพิ่งบ่นกันเองเรื่องราคาน้ำมันแพง

ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นตลอดขึ้นเก่งตลอดแบบนี้
อาจารย์จะยังไงสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

น้ำมันขึ้นราคาทุกวัน
คนก็ถามกันว่าเออแล้วเราจะอยู่กันยังไง
เราจะสู้ชีวิตกันยังไงในภาวะอย่างนี้
น้ำมันมันจะขึ้นราคาไปถึงไหน
แล้วพอน้ำมันขึ้นราคา
ข้าวของราคาสินค้าก็ขึ้นตาม
อันนี้เป็นโจทย์ของคนไทยยุคนี้

ผลกระทบที่เกิดจากพลังงานน้ำมันพุ่งกระฉูด
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะพุ่งไปถึงไหน
ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่

รัสเซียส่งน้ำมันออกมาไม่ได้

แหล่งอื่นก็ราคาก็ขยับขึ้น
เพราะความต้องการมีมาก
ฉะนั้นเป็นโจทย์ที่เราไม่รู้คำตอบ
แล้วต้องดิ้นลนต่อสู้ชีวิต
ในภาวะที่รายได้เท่าเดิม
แต่รายจ่ายมันเพิ่มขึ้นเพิ่มยุบเพิ่มยับ
การเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย
คือเป้าหมายแต่ว่ามีสักกี่อาชีพล่ะครับ

มนุษย์เงินเดือนรายได้เท่าเดิม

หน่วยงานของรัฐจะช่วยอะไรได้ครับ
แต่ว่าถึงช่วยอะไรไม่ได้
อย่างน้อยก็อย่าซ้ำเติมประชาชน
ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ขอนำมาขีดเส้นใต้
เรื่อง เห็นแล้วเนี่ย มีความรู้สึกว่า
จะแก้ปัญหาเรื่องการไม่ซ้ำเติมประชาชนยังไง
ข่าวนี้มาจากกอทมครับ

กทมเข้มเทศกิจสั่งห้ามรับสวย
ข่าวมาจากรองผู้ว่าชื่อคุณจักรพันธ์ผิวงาม
เมื่อวานนี้ไม่มีผู้ว่าชัดชาติ
ผู้ว่าชัชชาติมาเริ่มทำงานวันนี้
คุณจักรพันธ์เป็นประธานประชุมสรุปแนวทางการทำงาน
ตามนโยบายของผู้ว่าชัดชาติ
แล้วข้อหนึ่งที่ประชุมกันก็คือ
เรื่องแก้ปัญหาการรับสวย
จากพ่อค้าแม่ค้าหาบเล่แผงรอย
มีคุณสุภกฤษบุญขัน
ผู้อำนวยการสำนักเทศกิจ
และหัวหน้าฝ่ายเทศกิจ
จากห้าสิบเขต มาร่วมประชุมด้วย

ที่พ่อค้าแม่ค้าหาบเล่แผงลอยเจอกันมาตลอดนั่นแหละ

เรื่องสวยส่วนใหญ่ในแต่ละปีที่ผ่านมา
จะเป็นเรื่องร้องเรียนของหาบเล่แผงลอย
สาเหตุเกิดจากการกระทำไม่ถูกกฎหมาย

ทั้งผู้ที่เรียกรับเงินปฏิบัติไม่ถูกกฎหมาย
และเจ้าหน้าที่ก็ใช้ช่องว่างเรียกรับผลประโยชน์

ถ้าหากดำเนินการตามกฎหมายมันก็จบ
แต่ถ้าไปเรียกรับสินบนแม้กระทั่งเป็นเงินไม่มาก
ก็อาจจะทำให้บางคนที่เดือดร้อน ต้องมีชีวิตลำบาก
ยืนยันว่าเป็นปัญหาการทุจริตเรื่องนี้สามารถควบคุมดูแลได้
แล้วท่านรองผู้ว่าก็บอกว่าจากนี้ไปเนี่ย
ถ้ามีเรื่องร้องเรียนประเภทนี้ก็ต้องส่งมาให้

แล้วจะมีกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
และตรวจสอบด้านวินัยแล้วจะดำเนินการลงโทษ
ผมเห็นด้วยครับท่านรองผู้ว่าจักรพันธ์ครับ
แต่จะบอกท่านว่า ท่านก็คงรู้ดีเหมือนที่ผมรู้ ว่าเรื่องนี้ไม่ไม่ง่าย
การที่ลงโทษเจ้าหน้าที่ ฝ่ายเทศกิจที่ไปเรียกรับสวยเนี่ย
มันเป็นเรื่องยากเพราะอะไรครับ
เพราะการไปรับสวยจาก แม่ค้าพ่อค้าหาบเล่แผงรอย
ถึงแม้ว่าเขาจะขายในจุดขายที่ถูกต้องก็ตามแต่ยังต้องจ่ายอยู่
เขาไม่จ่ายให้เทศกิจโดยตรง
เดี๋ยวนี้เทศกิจไม่แต่งตัวสีกากีไปเที่ยวเดินแอบเก็บอย่างนั้นไม่ใช่แล้วครับ
เขาใช้ระบบตัวแทนครับ
พ่อค้าแม่ค้าในแต่ละย่านเนี่ยเขาจะรู้ดีว่า
ใครเป็นตัวแทนมาเก็บเงินเพื่อจะเอาไปให้เทศกิจ
เขารู้กันว่าคนนี้แหละมาเก็บแล้วเอาไปให้เทศกิจ

ฉะนั้นพอมีเรื่องขึ้นมา ต้องโดนสอบสวนเทศกิจ ไม่โดนหรอกครับ
เพราะบอกว่าใครก็ไม่รู้ไปเก็บจาก พ่อค้าแม่ค้ามา
ถึงพ่อค้าแม่ค้าจะยืนยันว่าฉันจ่ายกับคนนี้

แล้วลักษณะอย่างนี้เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่อยากโวยหรอกครับ
เขายอมจ่ายเงิน เพื่อที่จะได้ขายดีกว่าไม่จ่ายแต่ไม่ได้ขาย
ไม่จ่ายแต่ไม่ได้ขายเดือดร้อนกว่า
ยอมจ่ายแต่ได้ขาย เดือดร้อนน้อยกว่า
แต่กำไรมันหดหายไปเยอะ
โดยเฉพาะในช่วงเราเพิ่งฟื้นไข้จากโควิด

อันนี้แหละที่มันเป็นปัญหา
การรับสวยมันเป็นการสมยอม

อะไรที่เป็นการสมยอมเนี่ย

เพราะพ่อค้าแม่ค้าที่จ่ายเขาก็ไม่ยอมบอกความจริง
ถึงมีคนกล้าบอกความจริงก็สาวไม่ถึง
เพราะมันมีระบบตัวแทนไปรับ
มันเป็นอย่างนี้กันมาทุกเรื่อง
ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต
ฉะนั้นท่านลองไปคิดดูสิ
ท่านรองจักรพันธ์ลองไปคิดดูว่า

จัดการกับการระบบเก็บสวยให้ได้

มีฉะนั้นเนี่ยคนค้าคนขายเขาลำบากอยู่แล้ว
ตอนนี้ยิ่งลำบากหนักเข้าไปอีกด้วยภาวะเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้
แล้วก็มาเจอปัญหาเรื่องเรียกสวยเข้าไปอีก
ผมเคยบอกกับผู้ว่าชัดชาติ
ตอนที่ท่านกำลังหาเสียงเล่าให้ท่านฟัง
ว่าท่านจะถ้าจะปราบเรื่องสวยท่านต้องรู้ก่อนว่า

เขามีระบบตัวแทนไปเก็บแล้วมาเฉลี่ยมาแบ่งกัน
และมันยากที่จะปราบปรามคนเขาเคยมีเคยได้
เคยได้จากสวยเท่านั้นเท่านี้

แล้ววันหนึ่งรายได้หายไป
แล้วจะยังไงเขาก็เดือดร้อน
อันนี้แหละครับที่ผมคิดว่า

เรื่องที่สองประเด็นความเดือดร้อนจากเรื่องราคาพลังงาน
ที่ผมตั้งคำถามไว้ตอนเริ่มรายการว่า
จากนี้ไปเราจะอยู่กันยังไง
น้ำมันมันขึ้นราคาแบบนี้
ขาดอีกหกสตังค์สามสิบห้าบาท
ที่จริงหกสตังค์เนี่ยขึ้นซะเลยให้หมดเรื่องกันจะได้

เท่าไหร่ แล้วที่สำคัญคือ มติคอรมอเนี่ยเขาอั้นไว้ไม่ให้เกินสามสิบห้า
ของเก่านะ แต่ท่านเตรียมตัวให้ดี
ของใหม่อาจจะต้องปรับเพดานการตรึงราคาน้ำมันดีเซล เป็น สามสิบแปด บาท
อย่าเพิ่งเป็นลม อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะคนที่ออกมาบอกเรื่องนี้ คือคุณพรชัยจิรกุลไพศาล
คุณพรชัยเป็นใครล่ะครับ เขาเป็นผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์
ของสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง เขาบอกว่ามันเป็นไปได้
ถ้าสถานการณ์น้ำมันตลาดโลกยังผันผวนอยู่อย่างนี้
เอาเงินกองทุนที่เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เอาไปโปะเอาไปอั้น
เดี๋ยวนี้กองทุนน้ำมันก็ติดลบ มากที่สุดตั้งแต่กองทุนมา
แปลว่าอะไรครับ แปลว่าวันหนึ่งถึงน้ำมันจะลงราคา
แต่เราอย่าคิดว่าราคาจะลงตามตลาดโลก
เพราะต้องเก็บค่าตงไปใส่อุดเข้าไว้ในกองทุนน้ำมัน
ให้มันไม่ขาดทุนมาก นึกภาพสิครับว่า
ถ้าดีเซลราคาสามสิบแปดบาท อะไรจะตามมา
ข้าวของสินค้าเครื่องใช้ค่ารถค่าเดินทางสารพัด
หมุนไปรอบตัวสามร้อยหกสิบองศามีแต่ของขึ้นราคา
มีแต่ราคาแพงขึ้นรายได้เท่าเดิม และจะอยู่กันยังไง
ชาวบ้านเขาถามว่าจะเอาอะไรกินเข้าไป
จะอยู่กันยังไง หันไปพึ่งรัฐบาล
อีกสองสามวันเขาจะยื่นวันนี้เขาจะยื่น
พรุ่งนี้เขาจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แล้วเขาก็จะต้องมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
รัฐบาลทำงานก็ทำไปเถอะแต่ว่าส่วนหนึ่ง
ก็ต้องมัวจะแก้ปัญหาเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด
เศรษฐกิจก็แย่การเมืองก็ไม่นิ่ง
คิดแต่จะเอาตัวคิดแต่จะอยู่เพื่อความอยู่รอด
แล้วจะเอาสติสตังค์ที่ไหนมาแก้ปัญหาประชาชน
ก็ต้องเดือดร้อนกันอย่างนี้ต้องเตรียมรับครับ
เราจะเจอในสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตเรา
ก็ช่วงนี้แหละนี่คือขีดเส้นใต้

ขอบคุณอาจารย์สุภาพนะฮะอาจารย์กระทุ้งไว้แบบนี้เลยนะฮะ